ทีมชาติไทยเนี่ยเตรียมกลับมาลงแข่งขันในวันนี้นะครับ
พบกับทางสโลวิเนียค่ำวันนี้เวลาสิบเก้
นาฬิกาสามสิบนาทีล่าสุดโค้ชด่วนดานัยศรี
วัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับก็นำทีมฝึกซ้อมที่สนามแข่งขัน
แบ่งนักกีฬาออกเป็นสามชุดนะครับตามความเหมาะสมของสภาพร่างกาย
จากเกมหนักที่เอาชนะโปแลนด์มาได้ สามต่อสอง เซตนะครับ
โค้ชด่วนบอกว่าสโลวีเนียเนี่ยเป็นทีมที่มีการเล่นสไตล์ยุโรปนะครับ
ไทยต้องรักษาเกมของตัวเองให้ได้โดยเฉพาะบอลผสม
นอกจากนั้นนักกีฬาเนี่ยเริ่มมีอาการล้านะครับ
ในสามเกมที่เหลืออาจจะต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่น
ลงมาช่วยนะครับไปฟังเสียงของโค้ชด่วนกันครับ
สำหรับสโลวีเนียนะครับเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่น
ก็เป็นสไตล์ยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ย
ต้องพยายามรักษาเกมของเราให้ได้ในเรื่องของการทำไซเอาท์
หรือรูปแบบการผสมให้ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ เราจะต้องเล่นให้ละเอียดขึ้น
ในเรื่องการเก็บรายละเอียดตรงนี้ครับผมก็เริ่มล้ากันนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งแบ่ง part ในเรื่องของการให้ให้นักกีฬาได้พักฟื้นในบางส่วนนะครับ
เราก็เตรียมส่วนส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้ใช้ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ
เพราะว่า ในสามแมตช์เนี้ยเรามีโอกาสที่จะต้องใช้ทุกคนอยู่แล้วครับผม
เปิดหัวมาเนี่ยไทยเจอทีมหนักนะครับแต่ว่าก็เอาชนะโปแลนด์มาได้
แล้วก็สามนัดที่เหลือเนี่ยทีมชาติไทยยังมีโอกาสที่จะกอบโกยแต้มนะครับ
คะแนนสะสมโลกเริ่มจากวันนี้นะครับ
ทุ่มครึ่งไทยพบสโลวิเนียแล้วก็อีกสองนัดที่เหลือเนี่ย
แข่งทุ่มครึ่งหมดเลยนะครับยี่สิบสามกันยายน
พบกับเกาหลีใต้แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับเจอกับทางโคลัมเบียครับ